ปิดท้ายข่าวนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดู ภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกนาทีชีวิต
นี่เป็นนาทีชีวิตจริงนะคะเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งขับรถไป
จู่มีผู้ชายพุ่งออกมาจากข้าง ทางแบบนี้ เขาชนเข้าไปอย่างจังนะคะ อื้อ ฮือ
คือตอนแรกที่ชนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดคือเสียชีวิตแล้วนะคะค่ะ
คนที่โพสต์ก็คือคนขับรถคันนี้เขาบอกว่าเป็นการโพสต์เพื่อที่นอกจากจะขอโทษแล้ว
ก็บอกว่าไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมดูซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
ขับไปตามถนนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าเป็นชุมชนนะคะจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยค่ะ
ฟรีภาพเอาไว้นะคะ วิ่งออกมาแล้วก็ตัดหน้ารถเขาเขาขับมาค่อนข้างเร็วเหมือนกัน
เบรกไม่ทันชนเขาอย่างจังนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่โพสต์เอาไว้นะคะ
เฟซบุ๊กในชื่อว่าเฮียเกรียงบุญเมือง โพสต์คลิปคลิปนี้ระบุว่าคลิปหน้ารถ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้า
เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขับรถหรือข้ามถนนขอให้มีสติระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยทุกคนนะครับ
เหตุการณ์นี้สุดวิสัยจริงขอให้คนเจ็บปลอดภัย
ก่อนหน้านี้มีการโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าผมขับรถชนคนอาการสาหัสผมขอรับผิดทุกอย่างฉุกเฉินจริงๆครับเบรกไม่ทันขอโทษทุกท่านด้วย
คลิปดังกล่าวมีการแชร์บอกว่าเอาไว้เป็นอุทาหรณ์และช่องแสดงความคิดเห็นก็คือคอมเมนต์
มีคนที่รู้จักผู้ชายคนนี้มาให้กำลังใจเพราะว่าคนที่โพสต์ซึ่งก็คาดว่าเป็นคนขับ
เขาบอกว่าตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้โพสต์ได้ตอบข้อความอย่างต่อเนื่องเพื่อการอัปเดตอาการของชายคนนั้นว่าค่อนข้างสาหัส
และได้พูดคุยกับแม่ของชายที่บาดเจ็บตลอดนะคะพร้อมกับเดินทางไปเยี่ยมด้วย
แต่ล่าสุดมีการแสดงความคิดเห็นแล้วนะคะเป็นการอัปเดตอาการล่าสุดของผู้ชายที่วิ่งตัดหน้ารถนี้นะคะ
บอกว่าประสบอุบัติเหตุ ก็คือผลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว